การถ่ายคลิปส่วนตัวนะครับของกฤษฎาเหมวิพัฒน์ครับ
มิดฟิลของขอนแก่นยูไนเต็ด ทีมในไทยลีกสองนะครับ
แจกชาวบ้านในจังหวัดขอนแก่นครับคนละหนึ่งร้อยบาท
อาจจะไม่ได้เยอะในสายตาของใครหลายคนนะครับแต่จริงจริงแล้วเนี่ย
ก็ทำด้วยความจริงใจนะเขาบอกว่า
ตระเวนไปแจกเลยครับกลุ่มผู้ใช้แรงงานที่ทำงานอยู่ใน
ก่อสร้างของโครงการบ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง
ซึ่งภาพที่เห็นก็คือเจ้าบ๊อบบี้เดินสายนะครับ
เงินตั้งแต่วันที่สิบสามเมษายนที่ผ่านมา

ที่ตลาดในตัวเมืองซึ่งก็มีคนมาต่อแถว
รอรับเงินเยียวยาเป็นจำนวนมาก
ส่วนเด็กที่มาต่อแถวก็จะได้ขนมไปทานนะครับ
โดยเจ้าตัวให้ผลว่าเงินหนึ่งร้อยบาทของแต่ละคนเนี่ยมันมีค่าไม่เท่ากัน
สิ่งที่เขาทำได้ก็คือว่าอยากให้กำลังใจคนใช้แรงงานครับ
ซึ่งช่วงนี้บางคนที่ลงทะเบียนในการรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทจากรัฐบาลนั้นก็อาจจะเจอปัญหาเรื่องของการตรวจสอบสิทธิ์จนยังไม่ได้รับเงินมาประทังชีวิตครับ
ชื่อของกฤษฎาเหมวิพัฒน์หลายท่านอาจจะจำไม่ได้แล้วแต่ว่าเนี่ยครับ
ต้องจำเขาจากลูกยิงลูกนี้นะครับ
กระโดดตีรังกายิงพร้อมกันสองคนแต่ว่าบอลเนี่ยโดนเขานะครับ
เป็นเครดิตในการทำประตูของเขาในเกมที่นครราชสีมาต้นสังกัดเก่านะครับ
เปิดบ้านแพ้บุรีรัมยูไนเต็ดไปสองต่อสาม
ตีรังกายิงพร้อมกับเรนโดอาซัมเซานะครับ
สื่อชั้นนำทั่วโลกหลายสำนักนำไปเผยแพร่เลยครับ ส่วนตอนนี้ฟุตบอลไทยนะครับ
หยุดแข่งเนี่ยเจ้าบอบบี้ก็หันมาเฝ้าร้านขายรองเท้าสตั๊ดนะครับที่ชื่อว่า
คอนเนอร์ฟุตบอลบูสครับ ซึ่งมีสตั๊ดรุ่นใหม่ๆ โดยเฉพาะรุ่น limited หายากแล้วก็ยังมีเสื้อทีมในไทยลีกของแท้
วางจำหน่ายซึ่งเจ้าตัวก็ยังเปิดเพจของร้านเพื่อขายออนไลน์ด้วยครับ